ติ๊กเป็นคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอลมาสามสิบกว่าปีนะฮะ
เดี๋ยวผมจะคุยผ่านทาง วีดีโอคอร์นะครับ

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครับพี่ติ๊กตอนนี้ที่อิสราเอลเนี่ย
ติ๊กอยู่มาสามสิบสามปีแล้วใช่ไหมครับ

ติ๊กที่เคยเจอเจอสถานการณ์ลักษณะแบบนี้มา
การสู้รบสงครามอิสราเอลฮามาสปาเลสไตน์
ฉนวนกาซ่าเนี่ยครั้งนี้หนักสุดเลยไหมครับพี่

ตั้งแต่น่าจะนับย้อนหลังไปประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
ยังไม่เคยเจอหนักขนาดนี้ที่ว่าตายในวันเดียว

เป็นยังไงครับพี่ดูท่าทางแล้วมันจะจบลงเร็วช้ายังไงไหมฮะ ท่าทางถ้า
ทางตอนใต้นะคะทาง กองทัพทหารของอิสราเอลเนี่ย
จะแจ้งว่าเขาได้ควบคุมพื้นที่ส่วนมากทางภาคใต้เนี่ยได้หมดแล้วนะคะ

ใช่ค่ะรอบๆกาซาหมู่บ้านแล้วก็นี่เขาเออเขาบอกว่าเขาควบคุมได้
เกือบทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่คิดว่าต้องต้องคอยระวังไว้อย่าคืออย่าอย่าอย่าไว้วางใจสำหรับแรงงานที่อยู่แต่
แถวหมู่บ้านรอบๆกาซานะคะ
ครับ ตามข่าวเนี่ยที่ ได้รับมาจากทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยทางการไทยบอกว่าก็
เขาก็อบพยพคนที่อยู่แถวนั้นออกมาได้เยอะแล้ว
แรงงานไทยก็ออกมาได้เยอะเยอะพอสมควรแล้ว
ทยอยออกมาทุกวันเลยค่ะคือเอ่อพี่เนี่ยจะเป็นคนรับส่วนมากคือถ้าน้องๆเอ่ ครับ
จากที่อยู่แถวฉนวนกาซาหรือเขตสีแดงนะ
เขาจะแจ้งรายชื่อมาพร้อมเบอร์โทรศัพท์
พี่ก็จะแจ้งข้อมูลทุกอย่างเข้าในช่องแชทคือ
ที่ส่งงาน เอ้ยส่งงาน ส่งเงินให้กับแรงงานไทยกับประเทศไทยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราตัวแทนบริษัทเนี่ยเราร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือกัน
คือพี่จะเป็นคนรวบรวมข้อมูลเอ่ออุ๋ยเป็นตัวแทนบริษัทอ่า
แล้วก็แอดดี้เป็นบริษัทหรือว่าเจ้าหน้าที่อื่นที่ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย
เขาก็จะส่งให้เจ้าหน้าที่สถานทูตแล้วก็จะจูนงานกันไป

หมายถึงว่าพี่ติ๊กมีกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มคนไทยด้วยกัน
ที่ทำงานในอิสราเอลอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นศูนย์กลาง
ในการประสานงานรับความช่วยเหลือของคนไทยในอิสราเอลอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ค่ะ
ร่วมร่วมมือกันจากกับทางออฟฟิศนะคะที่ออฟฟิศจัดหางานบริษัทจัดหางานที่อยู่ในอิสราเอลตอนนี้ทุกฝ่ายร่วมมือกันนะคะไม่ว่าทางเจ้าหน้าที่ทาง ออฟฟิศแล้วก็อิสระอย่างพี่หรือว่าคนไทยในอิสราเอล เกือบทุกคนที่ที่อยู่ที่นี่อะค่ะคนไหนที่ ช่วยได้เขาช่วยไม่ว่าจะเป็นคนสัญชาติอิสราเอลหรือว่าครับอ่า สัญชาติไทยนี่ก็
ช่วยกันนะตอนนี้ค่ะ แล้วก็ส่งข้อมูลเนี้ยต่อให้กับทางการไทย เพื่อจะไปช่วยเหลือกันต่อ แล้วก็ขอขอบคุณค่ะสาวๆนะคะกลุ่มแม่บ้านไทยในอิสราเอลนี่ก็ร่วมด้วยช่วยกันนำอาหารแห้ง
นำอาหาร ที่ทำ แล้วเนี่ยมาแจกจ่ายให้คนงานแล้วก็ของใช้
ต่างๆที่มาให้คนงานที่อยู่ในแคมป์ลี้ภัยตอนนี้ค่ะขอบคุณ
มากเลย อ่าตอนนี้คนไทยที่เป็นแรงงานที่อยู่ที่นั่นแล้วก็ต้อง
หนีภัยสงครามกันออกมาเนี่ยนะฮะตอนนี้สิ่งที่เขาเดือดร้อนที่
สุดที่พี่ติ๊กได้รับทราบมาคือเรื่องอะไรฮะ อ๋อบางคนนี่ก็ออกมา
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าลูกปืนนี่เฉียดไปเฉียดมาแล้วเขาก็อยู่
กันคือไม่ได้กล้าอยู่ในที่พักในแคมป์คนงานเขาจะออกไปอยู่
ข้างนอกแคมป์คนงานคือบางคนก็อยู่ในคำพม่าก็บ้านเราก็เรียก
ว่าเรือนกระจกที่ไว้ปลูกผักข้างในอะค่ะ บางคนก็หลบอยู่ข้างหลัง
คำมามากบางคนก็อยู่ในคำ เอ่อบางคนก็ยังซ่อนตัวอยู่ตรงไหนก็ไม่
รู้เขาก็บอกไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนคือคือไม่กล้าออกมา ตอนนี้ก็
ยังมีมีคนที่ออกมาจากจุดเสี่ยงภัยไม่ได้แล้วก็ไปอยู่แบบ
ที่พี่ติ๊กบอกอย่างเงี้เหรอฮะ ค่ะแต่เราก็แชทกันเพราะว่าเราจะไม่
โทรหากันเพราะว่าพี่ก็กลัวว่าถ้าเกิดเขายังยิงกันอยู่เนี่ย อาจ
จะมีกลุ่มผู้ร้ายเนี่ยหลงเหลืออยู่แถวนั้นแล้วถ้าเกิดเขาได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์กันเนี่ยเขา
จะเข้าไปยิงพี่ก็กลัวมากเลยที่ว่ากำลังคุยกับใครแล้ว
โดนยิงเลยนะพี่คงจะแบบคงจะประสาทเสียแน่เลย แต่ตั้งแต่วัน
เสาร์มาจนตอนนี้วันพุธแล้วเขายังติดอยู่ยังออกมาไม่ได้
เหรอพี่ติ๊ก คือทางเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลเนี่ยทหารอิสราเอล
เขาได้แจ้งนะคะว่าเขาควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดแล้วแต่ว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงควบคุมได้ทั้งหมดแต่ว่าก็คือเขา
ก็พยายามเข้ามาอีกใช่ไหมคะเราควบคุมสถานการณ์ณตอนนี้ได้
แต่ว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ฉนวนกาซ่าเปิดเป็นเป็นคือแบบว่า
เปิดโดยไม่มีอะไรฝางกั้นที่เขาจะบุกเข้ามา คือตอนนี้
ที่จะบุกเข้ามานี่ง่ายมากเลย เออคือทหารอิสราเอลไปคุมพื้นที่ได้ก็จริงแต่ไม่รู้ ว่าเขาเขาจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ พยายาม เข้า มาเรื่อย ๆใช่พยายามเข้ามาเรื่อยๆค่ะทั้งทางน้ำทางบกนะคะ ทาง อากาศก็พยายามเข้ามาใช่ พี่ พี่ติ๊กแล้วอย่างคนไทยที่ที่ยังติดอยู่แล้วออก
มาไม่ได้ต้องไปอยู่ในเรือนกระจกในจุดแปลงเกษตรอะไรอย่าง
พี่ติ๊กบอกเนี่ยมีเยอะไหมฮะถ้าถ้าจะดูตัวเลขเนี่ยพอจะประมาณได้ไหมฮะ
ตอนนี้น่าจะไม่เยอะนะคะเพราะว่าทางการเนี่ย
ทางหน่วยงานราชการทางสถานทูตเนี่ยแล้วก็ออฟฟิศต่าง
ที่ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันก็ได้ช่วยออกมา ประมาณหลายร้อยคนแล้วนะคะตอนนี้ ถ้าจะเหลืออยู่ก็

ใช่ค่ะน่าจะเป็นหลักสิบหลักสิบ แล้วคนที่แรงงานที่ยังไม่อยากออกมา
คืออยากจะทำงานต่อนี่อีกเยอะนะคะเขาเขาไม่ได้อยากออกมา
ก็คือถ้าอยู่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นที่ว่าอันตรายจริง
เขายังทำงานตรงนั้นได้อยู่แล้วระเบิดมันไม่ได้ไม่ได้มีผู้ก่อการร้าย
นั้นเขาก็จะทำงานต่ออีกหลายสิบแล้วเอ้ยไม่ใช่หลายสิบหลายร้อยเลยค่ะ
ทำงานต่อโดยที่นายจ้างเขาก็ยังอยู่อย่างนี้เหรอฮะ
แล้วเขาก็ทำทำแปลงเกษตรทำอะไรอยู่ตามปกติของเขาอย่างเงี้ย
ยังมีคนออกไปทำงานอยู่แต่ว่าที่น่าเสียใจเมื่อวานเนี่ย
มันมีจรวดลงมาที่มอชาบหนึ่งเนี่ยแล้วก็เผอิญตกใกล้
แรงงานไทยเนี่ยน่าจะตายไปประมาณ สองสาม คนเมื่อวานเนี่ย
โอ้โห เขาไม่กลัวกันเหรอพี่ที่อาจจะเป็นทั้งคนอิสราเอลที่เป็นนายจ้าง
ว่าแรงงานไทยหรือว่าจะชาติอื่นก็แล้วแต่ที่เขาไม่ออกมากันอะ
ก็คือมีนายจ้างบางคนที่ไม่ไม่อยากให้แรงงานกลับนะคะ
เพราะว่าถ้ากลับธุรกิจเขาก็ล่ม แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่ได้คิดถึงธุรกิจของนายจ้างนะคะ
พี่คิดถึงชีวิตของแรงงานไทยพี่บอกให้ทุกคนออกมาค่ะ
แนะนำให้ออกมาเพราะว่าสงครามอันเนี้ยมันตอนนี้น่าจะแค่เริ่มต้น
พี่จะบอกแค่นี้ เพราะฉะนั้นเขาเขาไม่ออกมาเอง
หรือว่านายจ้างไม่ยอมให้ออกมาครับพี่ติ๊ก ทั้งสองอย่างค่ะ
บางแคมป์นายจ้างเนี่ยไม่ยอมให้ออกมา บอกว่าถ้าออกไปฉันไม่ประกันชีวิตคุณนะมัน
ก็จริงเพราะว่าถ้าออกมาเนี่ยทหารอาจจะยิงผิด
หรือว่าอาจจะมีผู้ก่อการร้ายอยู่ข้างนอก เขาก็อาจจะโดนกระสุนตายมากกว่า
ที่จะอยู่กับนายจ้างแล้วตอนนี้ แล้วอย่างนี้เราต้องช่วยเขายังไง
พี่จะรวบรวมรายชื่อ น้องๆอยู่ตรงไหนไหนแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์
ต้อง ส่งให้หน่วยราชการเจอทางฝ่ายกงสุลแล้วเขาจะ
ว่านายจ้างจะพี่สนใจที่ว่าจะช่วยแรงงานออกมาได้มากแค่ไหน
พี่ต้องการให้เขาออกมาตอนนี้เกือบทั้งหมด
ไปอยู่ตรงภาคกลางไปลีภัยก่อน
แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีคุณคุณจะทำงานต่อก็โอเค

พี่ก็ไม่อยากให้เขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ ครับ

เขาก็คงจะมีน้ำมีไฟชาร์จแบตโทรศัพท์

เขาจะโทรส่งโทรศัพท์เขาจะแบตหมดเลยก่อนไหมครับ

ไม่มีแล้วครับพี่แบตผมจะหมดในสองนาที

เพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้คุยกับพี่อีกเลย

พี่น้องของแรงงานไทยที่อยู่ที่เมืองไทยหน่อยไหมฮะเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางครอบครัวทางเมืองไทยนะคะพี่เข้าใจดีว่าคือทางครอบครัวเลยติดต่อพี่มาเยอะมาก
แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับลูกหลานตัวเองว่าสามีของตัวเองขอให้ทางครอบครัวที่เมืองไทยช่วยกันสวดมนต์นะคะ
ขอให้แรงงานที่อยู่ที่เนี่ยกลับไปถึงบ้านกลับไปสู่อ้อมกอดของครอบครัวเนี่ย อย่างรอดปลอดภัยนะคะ
แล้วก็เราพวกเราเนี่ยจะพยายามทำให้ดีที่สุดพี่ซึ่งไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าอะไร
แต่ว่าพวกเราคนไทยในอิสราเอลพยายามจะช่วยเหลือแรงงานให้กลับบ้านให้มากที่สุดและปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
ฝากถึง รัฐบาลไทยค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้น่าจะมีคนลงทะเบียนกลับบ้านขอกลับบ้านประมาณหลายพันคน
แน่อาจจะถึงหลักหลักหมื่นนะคะเพราะฉะนั้นให้เตรียมพร้อมว่าถ้าเกิดรัฐบาลไทยเนี่ย เตรียมพร้อมเพราะทุกคนเนี่ยก็รอเครื่องบินเที่ยวบินที่จะมารับแรงงานไทยกลับบ้าน
ทุกคนอยากกลับบ้านทุกคนไม่อยากตายที่นี่ ทำงานคือพยายาม ทำยังไงก็ได้ให้เร็วที่สุดทุกคนรออยู่ รอการช่วยเหลือของรัฐบาลไทยอยู่ค่ะ
คือถ้าจะแนะนำแรงงานไทยในขณะนี้พี่ติ๊กบอกว่ากลับก่อนดีกว่าสถานการณ์สงบเนี่ยค่อยว่ากันจะกลับมาทำงานใหม่อะไรค่อยคิดกันอีกทีนึง
พี่บอกว่าถ้าเกิดพี่คิดว่านะว่าสถานการณ์มันจะแย่มากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ทางเรบรนดรก็เริ่มโจมตีเขาก็ยิงระเบิดมาหลายลูกแล้วทางการินอริยนทางภาคเหนือนี้เริ่มโจมตีเข้ามาแล้วเริ่มพยายามปลุกทั้งอากาศทั้งภาคบกนะคะ
พยายามบุกโจมตีเข้ามา แล้วพี่ติ๊กไม่กลับเหรอพี่ติ๊กไม่กลัวเหรอฮะ พี่ติ๊กอยู่มา
พี่คิดว่าพี่เป็นลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำหน้าที่หมดทุกอย่างลูกก็มีแล้วให้เขาเติบโตแล้ว
งานก็มีทำใช้ชีวิตมามากกว่าถ้าเกิดจะตายหรืออะไรแล้ว คือจะพยายามทำประโยชน์ให้มากที่สุดจนนาทีสุดท้ายค่ะพี่เรื่องกลัวตายพี่ไม่กลัว
ถ้าพี่ตายถ้าลูกพี่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็ได้เงินประกันภัย ทางบ้านพี่ก็น่าจะสบาย
พี่ติ๊กไปทำงานอยู่ที่นั่น สามสิบสาม ปีนะครับทุกผู้ชมครับ แต่พี่ติ๊กบอกว่าจะขออยู่ช่วยคนไทยก่อน
ใช่ไม่กลับณตอนนี้ไม่กลับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐ